ท็อปโหลดแล้ว แล้วคุณล่ะ โหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ
ไออภิสดาเครือคงคาค่ะ

สามีอะสามีรอแล้ว

ไม่ต้องเลยเดี๋ยววันนี้จะต้องสงบเสงี่ยม

ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ชายในฝัน
ซึ่งแน่นอนเสร็จคุณแม่เหมือนเดิม ลืม
อะไรไปหรือเปล่าคะคุณแม่ ยังอยู่ทั้งคน no no no อย่า อะไรคะ
ล่าใจ พี่เอค่ะเข้าใจนะคะว่านี่คืองานงานก็คืองานนะคะเฮ้ยมาแล้วเห็นขาวๆแวบๆโอ๊ยออร่ามาแบบนางมาถ้างั้นเอาไงดีอะโอ๊ยโอ๊ย เอาไง พวกเราอย่ากระติ
เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันกันเลยดีกว่า

กับเชนณัฐวัฒน์เปล่งสิริวัฒน์

สาวน้อยสาวใหญ่ตามกรี๊ดสุดๆ

ผู้ชายอะไรน่ากินเอ้ย

วันนี้หนุ่มเชนจะรับมือกับ

สวัสดีค่ะ ต้องขอต้อนรับผู้ชายในฝันของเรานะคะ

วัฒน์ค่ะ แต่ว่าน้องเชนค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

อย่าหันซ้าย พวกนั้นน่ะมอง ทำไม

อีกความหมายหนึ่งก็คือนานมากแล้ว

กล้าพูดเลยอะถ้าสองคนนั้นตำนานอะฉันคงตำนานนานอะเนาะ นี่นี่นี่

มีดักทางร้ายมากเขาเรียกว่า

เขาก็มีแม่ที่เอออบอุ่นเป็นกันเอง
แต่ดูลูกสิร้าย เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อะไร
ไม่เคยตบจูบเลยทำไมพระเอกตบแล้วจูบทำไมตัวร้ายตบแล้วโดนกระทืบตลอดเลย นั่นน่ะสิ พอจะไปตบเขาเสร็จปุ๊บ พอจะจูบจะจูบมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว สมน้ำหน้า นี่บทไหนที่ยังไม่ได้เล่นบ้างอะนี่ก็มีร้ายตลกร้ายบู๊ร้ายเข้ม
ถ้าตัวร้ายที่ยังไม่เคยเล่น
ถ้าพูดถึงแค่ character ของตัวร้ายนะครับ จ้ะ
จริงอยากเล่นแบบอะไรที่มันซอฟต์ดูโรแมนติก
เป็นแบบ ผู้ชายโรแมนติก
รัก อยากอยากเปิดอีกมุมนึงให้ดูอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่

ต้องบอกตรงว่าเป็นคนไม่ได้เคยทำธุรกิจมาก่อน แล้วก็ไม่ได้คิดว่าการทำธุรกิจมันจะยากมากขนาดนี้ หรอ

แล้วอย่างนี้ก็ต้องมีออกทงออกทริปอะไรอย่างนี้
มีครับมีประมาณทุกสามเดือนครั้งที่เราจะพาลูกค้าไปเที่ยวครับ
แต่เราเคยเห็นไปอินเดียอะไรด้วยนี่

เดียนั้นคุณแอมไปแอมไปกับเวียครับ
แล้วทริปไหนที่เราออกแล้วแบบประทับใจมากสุด
เออจริงเป็นทริปกับเพื่อนที่ไปทุกที่มันประทับใจทุกที่
เพราะว่ามันจะเกิดเรื่องเกิดราวทุกที่เลยนะครับ
มันก็จะมีอะไรที่เป็นความทรงจำที่มันน่าจดจำ

มันเหมือนมันเหมือนเราต้องดูแลไปด้วยกันให้ได้ อ๋อ

แก้วครับ โอ้ยดีได้ทำบุญด้วย ค่ะค่ะดีดีดี อายุยืนอายุยืนยืน แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้

พี่อ๋อมคงพาไปทานข้าวมากกว่า

เพราะว่าเพราะว่าพี่อ๋อมทำรายการเกี่ยวกับอาหารด้วย ใช่

ทำไมอะ เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งไงเอาไปลอยทะเล คงพาไปทะเล

ไปดำน้ำ นี่เป็นไงคะเพิ่งแค่เบรกแรกเองเนาะพี่ท็อป

ให้น้องเชนพักหายใจสักครู่นึงนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเขาจ้วงพวกเราทั้งสามคนมาก
เดี๋ยวให้เขาพักก่อนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าหาสถานการณ์สมมุติมาจัดการเขา
ค่ะ